ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานที่เชียงใหม่ค่ะมีตำรวจกำลังวิ่งไล่ตามผู้ต้องสงสัย
เหมือนกับกำลังจะจับตัวคนร้าย ตำรวจยศร้อยตำรวจเอกนะคะ อืม ครับ
แต่ไม่ทันได้แบบจับตัวคนร้ายเกิดวูบอ่าเป็นลมหมดสติและเสียชีวิตเลยค่ะอ่า
โอ้โหผู้บังคับบัญชาก็เลยบอกว่าลักษณะแบบนี้ก็คือเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่อะ ครับ
ก็ต้องได้รับการดูแลตามหลักการของข้าราชการตำรวจนะคะช่วงบ่ายเมื่อวาน
ตำรวจสพดอยเต่าได้รับแจ้งว่าตำรวจชุดสืบสวนไล่ตามจับกลุ่มคนร้ายค่ะ
นี่คือตำรวจที่เสียชีวิตนะคะเพราะว่าคนร้ายอะมีอาวุธปืนด้วย
ก็พยายามจะจับตัวคนร้าย ตำรวจนายนี้คือร้อยตำรวจเอก
สวงชมพูอายุสี่สิบสองปีค่ะเป็นรองสารวัตรสืบสวนสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรดอยเต่านะคะ คือล้มหมดสติในที่เกิดเหตุเลยอะ
นำกำลังพร้อมแพทย์พยาบาลไปที่จุดเกิดเหตุ จุดเกิดเหตุตรงนี้ก็คือกลางป่าเลยค่ะ
คุณผู้ชมกลางป่าละเมาะในพื้นที่ตำบลดอยเต่า
อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ ร้อยตำรวจเอกสวงคือนอนแน่นิ่งนะคะ
ตำรวจช่วยกันปั๊มหัวใจ ข้างตัวยังมีผู้ต้องหาที่ถูกจับได้
นั่งอยู่ข้างคือจับผู้ต้องหาได้ด้วย
กับพยาบาลก็พยายามประถมพยาบาลตำรวจนายนี้
รีบส่งโรงพยาบาลดอยเต่าแต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
ร้อยตำรวจเอกมานพมูลติรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.ดอยเต่ากับร้อยตำรวจเอกสวงผู้เสียชีวิต
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ได้ออกสืบสวนเพื่อป้องกันปรับปรามยาเสพติด
พอขับรถมาถึงท้ายหมู่บ้าน บ้านแปลงหนึ่งหมู่สองตำบลมืดกา
เจอชายต้องสงสัยจอดรถจักรยานยนต์อยู่ข้างถนนค่ะ
พอเห็นตำรวจสตาร์ทรถจักรยานยนต์เลยขี่หนีเลย
ตำรวจก็เลยไล่ตามไป ไปเจอรถของผู้ต้องสงสัยจอดทิ้งเอาไว้ในพื้นที่หมู่แปดตำบลดอยเต่า
ผู้ต้องสงสัยคนนี้วิ่งหนีต่อนะคะ ตำรวจก็เลยต้องวิ่งไล่ ครับ
สุดท้ายจับได้พร้อมยึดปืนยาวหนึ่งกระบอก
แต่ด้วยความเหนื่อยร้อยตำรวจเอกสวงศ์มีอาการเกร็ง ล้มลงกับพื้น
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเรียกรถกู้ชีพสุดท้ายเสียชีวิตก่อน
ก่อนที่จะถึงโรงพยาบาลนะคะ
ช่วงบ่ายวันนี้พันตำรวจเอกพงษ์ชัยวงศายผู้กำกับสภ.ดอยเต่ากับเพื่อนตำรวจ
ก็ไปรับศพที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เพื่อเคลื่อนศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่วัดห้วยเกียงอำเภอเถินจังหวัดลำปาง
ทางครอบครัวของร้อยตำรวจเอกสวงต่างก็เสียใจนะคะ
โดยเฉพาะภรรยาที่ต้องสูญเสียสามีไปค่ะ
ทุ่มเทกับงานมาก พอทราบข่าวร้ายแล้วตอนนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ สุดเลยค่ะ คือ รู้ตอนแรกก็คือไม่ได้คิดว่าแกจะต้องเสียค่ะนึกว่า
แกจะแบบแค่ป่วยแล้วเข้าโรงพยาบาลแต่พอรู้ว่าแกเสียแล้วมันไม่มีแรงอะพี่ คือมันเป็นการสูญเสียที่เราไม่อยากให้มันมันเกิดอะ
ก็คือแบบ ชีวิตการทำงานเรากำลังแบบ กำลังไปได้ดีกำลังย้ายมาอยู่ใกล้พ่อใกล้แม่ดูแลครอบครัว
พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
ก็สั่งการให้ความช่วยเหลือครอบครัวอย่างเต็มที่นะคะ
เพราะลักษณะดังกล่าวคือการเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
ก็จะได้รับสวัสดิการข้าราชการตำรวจที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
ประมาณกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทเสนอเลื่อนขั้นเงินเดือนสองขั้น
เลื่อนชั้นยศสองชั้นยศจากร้อยตำรวจเอกเป็นพันตำรวจโทค่ะ ครับ